เรื่องของความเคลื่อนไหวการย้ายทีมของนักเตะไทยกันหน่อยนะครับ
กับการไปเล่นในเจลีกของญี่ปุ่นในโคต้าอาเซียนนะครับ
พูดถึงเรื่องของวิโซโกเบทีมอันดับเก้าของเจลีกที่อยากได้ตัวธีรทรบุญมาทัน
แล้วก็ไม่รู้อีกว่าไปแล้วจะประสบความสำเร็จหรือไม่
แต่ที่แน่นะครับก็คือมีความมุ่งมั่นแล้วก็กระหายถ้าเกิดมีโอกาสมาถึงนะครับ
ซึ่งข้อแรกนะครับเจ้าอุ้มก็มีส่วนผสมที่ดีก็คือมีความเร็วมีความแข็งแกร่งนะครับ
แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ต่างของเกมเป็นอย่างดีด้วยในการพลิกแพลงการเล่น
ข้อสุดท้ายครับมีความกระหายที่จะก้าวไปข้างหน้า
หลังจากที่เล่นในไทยเนี่ยก็ได้ทุกแชมป์หมดแล้วนะครับ
จึงเป็นจังหวะเหมาะมากที่ต้องเดินไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งนะครับ
อุ้มก็อายุ ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปด นะครับ สรุปไม่ได้ปฏิเสธข่าว
แต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ใครก็อยากไปครับช่วงนี้เพราะว่าเห็นชนะทิพย์ไปแล้วเล่นได้นี่
มีโอกาสในการลงเล่นคือนักเตะไทยออกจากบ้านส่วนใหญ่เนี่ย
ออกจากไทยก็คือกลัวเรื่องของโอกาสกลัวจะไม่รับโอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริง
แต่ว่าชนะทิพย์เปิดไว้ดีนะครับทุกคนก็อยากไป
ติดตามกันได้นะครับจะเป็นคนที่สามไหมในหลีกสูงสุด
ต่อจากชนะทิพย์แล้วก็ธีรสินธีรทรไปเมืองทองจะทำยังไงนะครับ